นี่อาจจะถือเป็นการเปิดโปรงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ
โดยเอกสารกว่า สิบเอ็ด ล้านฉบับที่รั่วไหลออกมาจากบริษัทกฎหมายในปานามา
กำลังสั่นคลอนอำนาจของผู้นำทั่วโลกในตอนนี้ครับ
เนื่องจากว่าเอกสารเหล่านั้นอาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่า
พวกเขามีเจตนาปกปิดทรัพย์สินเลี่ยงภาษีแม้กระทั่งฟอกเงิน
ถึงกับอึ้งแล้วก็ยกเลิกการให้สัมภาษณ์ทันที
เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงความเกี่ยวข้องระหว่างเขากับกรณีนี้
โดยตอนนี้เขากำลังเผชิญแรงกดดันให้ลาออกจากตำแหน่ง
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ซึ่งกำลังถูกจับตาหลังมีเอกสารลับกว่า สิบเอ็ด ล้านฉบับรั่วไหล
เชื่อมโยงให้เห็นว่าบริษัทแห่งนี้อาจมีส่วนช่วยลูกค้า
ในการปกปิดทรัพย์สินเลี่ยงภาษีไปจนถึงฟอกเงิน
ข้อมูลเหล่านี้หนังสือพิมพ์สเวดดอยช์ของเยอรมนีเป็นผู้ได้รับข้อมูล
รวมถึงสื่อจาก หนึ่งร้อยเจ็ด สำนักใน เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลกช่วยวิเคราะห์ข้อมูล
โดยไม่มีใครรู้ว่าต้นต่อของข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน
เวิร์ดสโนเดนผู้ออกมาเปิดเผยโครงการสอดแนมทางอินเตอร์เน็ตของสหรัฐ
ทวิตข้อความระบุว่านี่เป็นการรั่วไหลข้อมูลสู่สื่อมวลชนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
และมันก็เกี่ยวข้องกับการคอรัปชันด้วย
บริษัทไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย พร้อมย้ำว่าเอกสารที่หลุดออกไปเกิดจากการโจมตีข้อมูล
เขาบอกว่าบริษัทถูกแฮ็กข้อมูล และก็สามารถซ่อมแซมได้เรียบร้อยแล้ว
เขายังกล่าวด้วยว่ารายชื่อที่ปรากฏในสาธารณะขณะนี้
ที่มีทั้งนักฟุตบอลไปจนถึงมาเฟียไม่ใช่ลูกค้าของเขา
เอกสารที่รั่วไหลออกมายังปรากฏชื่อของผู้นำหรืออดีตผู้นำ
รวมทั้งผู้ใกล้ชิดหรือญาติของผู้นำและอดีตผู้นำอีกด้วย
รวมทั้งยังปรากฏชื่อของนายซิกมุนตูกุลลัสสัน นายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์ด้วย
และนี่คือปฏิกิริยาของเขาทันทีที่ถูกผู้สื่อข่าวถามแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
ที่ปรากฏในเอกสารปานามา
พร้อมย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปตามรายงานภาษี
และยุติการให้สัมภาษณ์ทันที
รายงานระบุว่านายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์และภรรยา
ซื้อบริษัทนี้ในปี สองพัน

เขาไม่ได้มีการรายงานการถือครองบริษัทนี้ต่อสภา

เขาได้ขายหุ้นครึ่งหนึ่งให้กับภรรยา
ในราคาเพียง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ
ในตอนนี้เขากำลังถูกเรียกร้องให้ลาออก

ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย